ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าโชคชะตาเป็นสิ่งที่เราไม่มีทาง

ถ้าวันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเรา
เราพร้อมที่จะตั้งรับแค่ไหน
สำหรับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
เมื่อหัวหน้าครอบครัวต้องถูกจับ
แม่และลูกรวมทั้งเจ็ดชีวิตจะอยู่ต่ออย่างไร

พ่อหนูถูกตำรวจจับที่บ้านเลยไม่มีหัวหน้าครอบครัว
แม่หนูต้องออกไปทำงานเลยไม่ได้กลับบ้านมาดูแลพวกหนู
หนูเลยต้องดูน้องทั้งห้าคนตามลำพัง
ต้องทำหน้าที่แทนพ่อแม่ในการเลี้ยงดูน้องทุกๆคน
หนูต้องทำให้ได้เพื่อให้พ่อแม่สบายใจไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนู
เมื่อสองเดือนที่แล้วพ่อหนูถูกตำรวจจับข้อหารักทรัพย์นายจ้าง
พวกหนูนอนอยู่อยู่ดีก็มีตำรวจมาแล้วก็มาพาพ่อไป
แฟนโดนจับไปเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ ในข้อหาคดีลักทรัพย์นายจ้าง
ก็คือเขาให้เพื่อนเขาเอารถไปจอดให้บริษัทแต่ว่าเพื่อนเขาก็ไม่เอาไปจอดให้
คือวันนั้นเขาลางานค่ะแล้วเพื่อนเขาก็หายไปกับรถ
แล้วตอนนี้ก็คือแฟนก็ต้องมารับผิดชอบในจุดนี้ค่ะ
พอพ่อหนูถูกจับแล้วครอบครัวหนูก็ลำบากไม่มีใครหาเงินเข้าบ้าน
แม่ก็เลยต้องเอารถกระบะไปจำนำ
เมื่อแม่เอารถไปจำนำพวกหนูกับน้องๆก็ต้องหยุดเรียน
เพราะไม่มีรถไปโรงเรียนไม่มีเงินไปโรงเรียนก็เลยต้องหยุดเรียนไป
หนูก็ต้องเอารถไปจำนำเป็นรถที่ว่าเราจะต้องใช้ไปซื้อของเพื่อในการมาขายของตามตลาดนัด
ก็ไปจำนำได้สามหมื่นก็ต้องเอามาต่อสู้คดี
จากนั้นแม่ต้องออกไปหางานทำเพื่อมาเลี้ยงดูพวกหนู
แม่ทำงานร้านหมูกระทะ แม่ต้องออกไปตั้งแต่สี่โมงเย็น
แม่ต้องทำงานถึงตีสอง ต้องนอนค้างที่นั่นเพราะรถไม่มีกลับ
พวกหนูก็เลยต้องอยู่บ้านกันเพียงลำพัง
หนูก็ต้องดูแลน้องเอง
เวลาเขาอยู่ตอนกลางคืนนะคะเป็นห่วงเด็กๆมากค่ะ
ว่าอยู่ได้ไหม มีอะไรที่น่ากลัวไหม
ลูกทำอะไรกันนอนหรือยังกินข้าวหรือยัง
ถ้าน้องร้องหิวนมหนูก็ลุกเอานมมาให้น้องนะ

นั่งรอนอนรออยู่ที่ร้านนะคะ
รอจนรถคิวแรกมาช่วงหกโมง
ก็ถึงได้กลับบ้านมาหาลูก
หนูก็จะฝากฝังไว้กับน้องเมจิอะค่ะ เป็นลูกสาวคนโต

คือเขาจะทำหน้าที่แทนหนูทุกอย่างอยู่ที่บ้าน
มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องนาคินตื่นขึ้นมาร้องไห้

หนูคิดว่าน้องน่าจะคิดถึงพ่อกับแม่
น้องร้องหนักจนเลือดออกจากจมูก
หนูก็เลยเอาผ้าใส่น้ำแข็ง

เขาก็คอยดูน้องตลอดค่ะคือคืนนั้น

ทำไมแบบเราต้องมาอยู่ในจุดนี้ด้วย
ทำไมเราไม่ได้อยู่ดูแลลูกเอง
เมจิก็บอกว่าแม่เหนื่อยไหม

ทุกวันนี้หนูต้องสอนน้องทำงานบ้าน

น้องต้นกล้าก็ช่วยล้างจาน

เวลาซักผ้า หนูเป็นคนล้างน้ำเปล่า
บิดผ้าแล้วให้ช้างกับชี้มาคอยตาก ส่วนช้างน้อยก็มีหน้าที่ล้าง
จาน ถูบ้าน

ตอนตากผ้าหนูก็สลัดน้ำเยอะๆใส่ที่

เขาชอบเล่นแกล้งคนนู้นคนนี้
หนูเคยจิ๊กกะจีพี่หมีฉี่แตกมาแล้ว
ส่วนน้องอาชิเพิ่งอายุสี่ขวบเอง
น้องอาชิชอบมาช่วยหนูล้างห้องน้ำ
ช่วยฉีดน้ำขัดแล้วก็ถู
ตอนนี้น้องนาคินอายุสองขวบ
หนูเอาน้องปอเช่ไปนอนในเปรย์
น้องนาคินก็จะชอบไปกวยน้องให้

ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว
ถ้าน้องร้องก็เลยต้องเอานมมาให้น้อง
หรือถ้าน้องแพมเพิร์สเต็มก็ต้องเปลี่ยนให้น้อง

ตอนนี้หนูพยายามช่วยแม่

แม่ขายชาไข่มุก

ได้ตัวอย่างมาจากใน YouTube ค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูเขาว่าเขาทำแบบไหน
แล้วเราก็เอามาดัดแต่งแปลงเอาว่า
แบบไหนคือจะทำให้มันมีจุดขายได้

ตอนหนูช่วยแม่ทำงานมันก็สนุกดี
ตอนทำชาไข่มุกและไข่ดองน้ำปลาเสร็จ
หนูกับแม่ก็จะไปขายที่ตลาดกัน

ถ้าเรามีรถเราก็ไม่ลำบากค่ะ

และนี่ก็คือเรื่องราวอีกมุมหนึ่งของชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นครอบครัวที่ต้องดูแลและปกครองกันเอง
เด็กอายุสิบเอ็ดปี

แทนแม่ที่ต้องออกไปหาเงินแทนพ่อ
ภาระหนักอึ้งขนาดนี้

พวกเขาอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

เด็กสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
แม่ที่แท้จริงก็คือแม่พลอย

เมจิและทุกคนวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะลูกนะ
ขออนุญาตที่จะต้องพูดคุยถึงวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัว เรา ค่ะ
เพราะเหตุการณ์วิกฤตหนักมันเพิ่งเกิดขึ้นมาหมาดนี่เอง

พลอยมีลูกทั้งหมดกี่คน
มีลูกทั้งหมดหกคนค่ะ

ไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าเลี้ยงน้องจนชินแล้ว
ถ้าน้องร้องก็ หานมหาข้าวให้น้องกินจนน้องหยุดร้อง
พลอยไปทำงานที่นู่นที่ว่าไปแล้วต้องไปค้างเนี่ย

ฉะนั้นหน้าที่เต็มของหนูเลยตอนนี้ก็คือเกือบเดือนแล้วเหมือนกัน

ก็มีค่ะตอนที่ตอนที่แม่เอารถไปจำนำก็ไม่มีรถไปโรงเรียนเลย
ก็เลยต้องหยุดเรียนไปสอบก็ไม่ได้สอบ
ก่อนหน้าที่หนูจะเอารถไปจำนำเนี่ยก็หนูก็ยังขับไปส่งลูกได้

ช่วงที่คุณพ่ออยู่อะลูกสภาพความเป็นอยู่ครอบครัวเราเป็นยังไงเมจิ
ก็สบายอยากได้อะไรพ่อก็จะทำให้หมด
งานบ้านพ่อช่วย ไปโรงเรียนก็มีรถไป
ไม่ต้องลำบากเหมือนทุกวันนี้

สงสารค่ะคือลูกจะได้ไปแข่งเมโมเรียลูกก็ไม่ได้ไป
แต่พอตอนที่พ่อเขาอยู่ลูกก็ได้ไป
บางทีก็น้อยใจคือเราไม่มีปัญญาช่วยลูก
ไม่มีปัญญาให้ลูกได้ไปแข่งไม่มีปัญญาให้ลูกได้ไปเรียน
ค่ารถไปกลับต่อวันของเด็กนักเรียนเนี่ยคือก็คือ
ใช่ค่ะ ขาแรกขึ้นไปก็คือคนละยี่สิบบาทค่ะ
แล้วต้องไปลงที่ปากทางปากทางเสร็จต้องต่อรถสองแถวไปอีกคนละแปดบาทค่ะ

ก็คือรวมแล้วไปกลับสองร้อยแปดสิบต่อวัน

เพราะว่าตอนนี้นะครับอย่างที่เราบอกเอาไว้นะครับคุณผู้ชม
พอเกิดคดีความขึ้นเนี่ย
ซึ่งตอนนี้อยู่ในชั้นศาลเราก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยรายละเอียดได้
พลอยและลูกก็เลยต้องได้รับผลกระทบ

แล้วก็อยู่กันในบ้านหลังนี้มีเพียงคุณแม่ซึ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง
แล้วก็ชีวิตของเด็กที่ดูแลปกครองกันเองในตอนนี้นะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนเหรอลูกเหรอ?

เห็นบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเห็นรูปพ่อ
เขาเห็นรูปพ่อเขาแล้วเขาจะร้อง
ถ้าเขาร้องหนักเขาก็จะมีอาการเลือดกำเดาไหลค่ะ
พอนาคินร้องไอ้ตัวเล็กก็ต้องตื่นปอเช่ก็ตื่นมาก็ร้องเหมือนกันอีก
แล้วหนูทำยังไงร้องด้วยกันสองคนเลยวันนั้นน่ะ
ให้น้องนาคินขึ้นหลังส่วนน้องปอเช่ก็เอาใส่เปรย์
อีกมือหนึ่งกวยน้องแล้วก็อีกมือหนึ่งคอยพยุงน้องขึ้นหลังอีกคนนึง
ก่อนที่แม่จะกลับมาจากทำงานก็จะโทรบอกเขาว่าแม่กำลังกลับนะรอรถคิวช่วงหกโมงเช้า
เขาก็จะรีบตื่นแล้วบอกน้องว่าแม่จะกลับมาแล้ว
เขาก็จะช่วยกันทำงานบ้านเพื่อเรากลับมาเราไม่เหนื่อย
ใครช่วยทำอะไรบ้างครับเด็กในบ้าน

แล้วใช้กระทะจุดเตากงเตาแก๊สกันเป็นเหรอเนี่ย?

แล้วก็พอใส่น้ำมันเสร็จเขาก็จะไปเสียบปลั๊กค่ะ
พอเสียบปลั๊กเสร็จพอน้ำมันเดือดเขาก็ต้องถอดออก

แต่ถ้ามันได้กระทะใหม่จะดีไหมลูก

จะได้ไม่ต้องเอาผ้าเอาอะไรมาวางเหมือนเดิม

อย่างน้อยก็ได้แบ่งเบาภาระแม่เนาะ
ทำอาหารการกินให้น้องน้องได้เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หนูได้อ่านจดหมายพ่อไหมเวลาพ่อส่งมา
ก็อ่านค่ะแม่จะเอามาให้อ่านตลอด
เวลาหนูอ่านจดหมายแล้วหนูรู้สึกยังไงลูก

ตอนไหนพ่อจะกลับ ก็จะถามแม่ตลอด
ถ้าเกิดว่าพ่อหนูได้ดูอยู่ตอนนี้

ขอให้สุขภาพพ่อแข็งแรง
พ่อจะได้กลับมาอยู่กับพวกหนูเหมือนเดิม
ก็เป้าหมายที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือต้องการรถก่อนแหละเนาะ

เด็กก็จะได้ไปโรงเรียนได้ไม่งั้นเด็กก็ต้องขาดโรงเรียน

รถที่ไปโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมคือเงินมันไม่มีแล้วในครอบครัวในตอนนี้
เขาไม่สามารถที่จะมีเงินหลักร้อยไปส่งลูกได้ทุกวัน
เพราะฉะนั้นแม่ลูกก็อยู่กันแบบน้ำตาเข้าน้ำตาออกอยู่ในตอนนี้
แต่ครอบครัวเราต้องทำไปตามกติกา

ถ้าวันนี้โชคดีคงได้รับเงินล้านกลับไปบ้านนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้
คุณผู้ชมครับไม่ว่าเรื่องราวคดีของพ่อนั้นจะถูกหรือผิด
อันนั้นเป็นสิ่งที่ศาลจะต้องพิจารณา
แต่ในฐานะคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างคุณแม่และลูก
ที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้
นี่คือโอกาสที่พวกเขาจะมาสู้กันเพื่อพิธีโจทย์สี่ข้อ
แล้วลุ้นรับเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
รออยู่ช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตครับ
ไปช่วยน้องติดไปช่วยน้องปิดแล้ว